บางพื้นที่ตกบางพื้นที่ไม่ตก
พื้นที่ที่ไม่ตกฝนตกน้อยน้ำน้อยเนี่ยมาจากปรากฏการณ์เอลนินโยค่ะ

ซึ่งตอนนี้จังหวัดที่ราชบุรีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเอลนิโยทำพิษค่ะทำให้มะพร้าวเนี่ยเกิดความเสียหาย
เสียหายแบบไหนยังไงเอาตามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ คุณผู้ชมค่ะ มะพร้าวที่เห็นนี่นะคะคุณผู้ชมอยู่ที่ อยู่ที่สมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทย นี่
ตำบลท่านัดอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรี อะ ก็ดูปกติดีนี่นะ
เขาบอกมันกำลังเกิดปัญหากับสวนมะพร้าวคือปัญหามะพร้าวขาดคอ
ผลมาจากเอลนินโยนะคะ คุณสมพงษ์บัวเกิดเกษตรกรเนี่ย
ให้ข้อมูลกับเราบอกว่าพี่เขานะปลูกมะพร้าวน้ำหอมมากว่ายี่สิบปี
ปัจจุบันปริมาณมะพร้าวเนี่ยลดลงจากเดิมประมาณสิบผลต่อหนึ่งทลาย
แปลว่าหนึ่งทลายนี่นะมันเหลือแค่สามถึงห้าผลเท่านั้นเอง
จากสิบเหลือสามอะ ใช่คือมันออกผลน้อยลงหลักอะ
มันก็เกิดจากสภาพอากาศในช่วงฤดูร้อนที่ผ่านมาอุณหภูมิมันสูงมาก
มันร้อนไป มันอยู่ไม่ได้มันก็เลยร่วงหล่นหายไปนะคะ
ชาวบ้านเขาก็เลยเรียกลักษณะแบบนี้ว่าอาการมะพร้าวขาดคอค่ะ
เบื้องต้นนะเบื้องต้นเขาแก้ปัญหานี้โดยการที่ให้เกษตรกรมันรดน้ำใส่ปุ๋ยบำรุงต้นและผล
แล้วก็สร้างความชุ่มชื้นในแปลงเกษตรด้วยการพ่นน้ำให้เป็นละอองฝอยไปบนยอดมะพร้าว
แบบนี้เลยเออเหมือนหลอกมันให้เห็นว่าแบบมีฝนตกตามปกตินะ

อันนี้ก็คือแก้ปัญหาไปเป็นเรื่องของเกษตรกรที่เขาดูแล
ส่วนนายกสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทย
คุณจรรย์เจริญทรัพย์เนี่ยบอกว่าปีนี้
ประเทศไทยเข้าสู่ช่วงปรากฏการณ์เอลนินโย
ทำให้ฝนลดลงน้ำก็น้อยลง

ทำให้มีผลต่อการเกษตรทุกชนิด
ไม่ว่าจะเป็นพืชผักผลไม้อะไร

ที่เราเคยเล่ากันไงว่าพริกมันก็แพง
พืชผลทางการเกษตรช่วงนี้มันแพงขึ้นหลายอย่าง
บางทีฝนตกหนักมากก็พืชผลเสียหาย
บางทีฝนน้อยน้ำไม่พอก็เสียหายอีก
มะพร้าวน้ำหอมนี้เองก็ต้องใช้น้ำเยอะไงนะคะ

ทางสมาคมมะพร้าวน้ำหอมไทย
ก็เลยประชาสัมพันธ์ให้เกษตรกรผู้ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย

วิธีการคือต้องมีร่องน้ำ
เราจะสังเกตสวนมะพร้าวส่วนใหญ่ต้องมีร่องน้ำ นะคะ ถูก
เป็นการสร้างความชุ่มชื้นให้กับต้นมะพร้าวอยู่ตลอดเวลา
แล้วก็สูบน้ำนี่แหละมารดต้นมะพร้าวด้วย
ทั้งต้นทั้งยอดเลยให้มันชุ่มฉ่ำตลอดเวลา

แล้วก็บริหารการจัดการน้ำให้ดีที่สุดนะคะ
เพราะว่าทางกรมชลประธานเองก็เตือนเหมือนกันว่า
น้ำมันจะน้อยนะปีนี้จะมีฝนทิ้งช่วงด้วย
ช่วงนี้เลยล่ะค่ะกลางมิถุนาถึงกลางกรกฎา
ดังนั้นถ้าหากว่าช่วงไหนหรือพื้นที่ใดฝนตก
ให้คุณทำพื้นที่เก็บน้ำไว้รอเลยค่ะ
โอ่งอ่างถังกระมังอะไรเอามาใส่ไว้น่ะนะ

ส่วนพี่น้องผู้ที่ปลูกมะพร้าวน้ำหอมเนี่ย
ก็วางแผนใส่ปุ๋ยบำรุงต้นให้ด้วย
และที่สำคัญก็คือติดตามข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยา

ซึ่งตอนนี้นะทางกรมอุตุเขาก็
จะจัดงานสถาปนาครบรอบสถาปนาวันกรมอุตุนิยมวิทยา
เขาก็เลยอยากจะให้คุณผู้ชมนะ
สะท้อนปัญหาหรือฝากคำถามได้นะ

ทำไมพื้นที่บางพื้นที่ตกหนักอะไรอย่างนี้